ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับว่า

ห่างหายจากการซ้อมในนามทีมชาติไป

แล้วก็ได้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง
กับสองรายการใหญ่ที่จะเกิดขึ้น
ทั้งไทยแลนด์ไฟฟ์รวมถึงชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
จุดเริ่มต้นของการสร้างทีมชุดนี้นะครับ

ทำให้เราเห็นนักเตะหน้าใหม่หลายคน
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในฟอร์มที่ดีในลีก
ซึ่งหลายคนติดตามนั้นก็อยู่ในข่ายที่ปูบิสนั้น
เรียกมาซ้อมมีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อของบางคน
ซึ่งก็ทำให้เรานั้นน่าจะได้เห็นมิติใหม่ของการเล่น
สวัสดีครับทั้งปูปิสแล้วก็ ทั้งเดฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ

เพื่อคุยนะครับแล้วก็สื่อสาร ความคิดของปูปิส
รวมถึงวิธีการทำงานให้พวกเราได้ทราบกันนะครับ
พูดถึงการเตรียมทีมกันก่อนค่อนข้างเข้มข้น
แล้วมีเวลาเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้าที่เราจะปิดพักการแข่งขัน
เอาพูดถึงชุดนั้นก่อนชุดนั้นนะครับที่เรียกมาซ้อม
จุดประสงค์ของปูปิสต้องการที่จะปูพื้นฐาน
หรือว่าที่จะมองไปถึงอะไรบ้างในอนาคตสำหรับทีมชาติครับ
พูดต้านยังว่าทีมโครงกลางแรมคือ๑๗๐๐น
เราเพียงด๓วันเด็กแล้วโดยที่หมด

ทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเล่นแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะทำงานแบบนี้

เพื่อที่นั้นในอาวุธเราจะทำการเตรียม
เพราะว่าเรารู้ว่าในอันที่๕นาทีมันจะไม่มีเวลาที่เราจะพักกับไทยรัม๕

ตอนที่เรียกมาซ้อมครับตอนเดือนสิงหาเนี่ย
เพราะก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีลีกแล้วก็มีเวลาที่จะเตรียมทีมเนี่ยเดือนตุลาค่อนข้างที่จะน้อย
เพราะว่าเนี่ยครับวันแรกที่ซ้อมในเดือนตุลาเพราะหลังจากที่ลีกเขาหยุดให้
เขาบอกว่าก็วันนี้วันอังคารแล้ว
แล้วก็จริงๆอะจะไปเล่นเนี่ยก็วันเสาร์ก็มีเวลาแค่ สามสี่ วันในการซ้อม
เพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามีผู้เล่นใหม่มาที่ไม่เคยทำงานร่วมกับเขา

เขาก็เลยจัดนะครับเดือนสิงหานะเพื่อเรียกนักกีฬามา
เพื่อที่จะมาทำความคุ้นเคยกันในระบบของเขา

เราเทสต์เอเอฟเราเทสต์หลายคน
เขาบอกว่าก็จะเป็นความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันนะครับเขาก็เลยต้องหาเวลานะครับ

วิธีที่น่าจะรู้

ที่เล่นในลีกและ
แฟนแฟนพูดถึงว่าว่าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งคนที่จะต้องกลับมาติดในชุดนี้
ผู้เล่นเนี่ยเขาจะมี

แล้วก็เก็บข้อมูลผู้เล่นนะครับประมาณ
เขาบอกว่าเมื่อมีการเล่นหลีกเนี้ยก็สัปดาห์หนึ่งเนี้ยเขาก็พยายามที่จะดูหลีกเนี้ยครับ
สามแมทถึงสี่แมทด้วยกันนะครับเพื่อที่จะดูนักกีฬานะครับในการเล่นว่าเขาเล่นยังไง
คนเนี่ยที่เขาเรียกมาเนี่ยครับก็คือ
มีนะครับโอกาสได้ซ้อมกับเขานะครับอย่างน้อยนะครับหนึ่งอาทิตย์เป็นอย่างต่ำ
นะครับก็จะมีรายการ ซีเกมด้วยจะมี
ก็การมาซ้อมกับเขาหรือว่ามารับใช้ชาติเนี่ยเขาบอกว่าก็

ก็ถือว่าค่อนข้างครอบคลุม

ที่จะต้อง คัมแบ็กกลับมาติดในชุดนี้หลัง

ไปแล้วนะครับการเรียกตัวจนมา

Possible. การตัดตัวเนี่ยเขาบอกว่าก็
ดูนะครับจาก performance หรือว่าดู
จากศักยภาพหรือว่า การเล่น
ในลีกมากกว่า ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวเขา ครับ
เองเนี่ยก็บอกว่าเมื่อมีการเล่นลีกเนี่ยก็
สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามที่จะดูลีกเนี่ยสามแมตช์ อ่าครับ
สี่ แมตช์ด้วยกันนะเพื่อที่จะดูนักกีฬา
นะครับในการเล่นว่าเขาเล่นยังไงแล้วก็คู่อื่น
ที่ไม่ได้ดูเนี่ยสตาฟคนอื่นๆเนี่ยจะดู ด้วยครับ
หรือว่าอาจจะแบ่งกันไปดูตามสนามนะครับแล้ว
ก็เอามาวิเคราะห์กันถ้าเกิดไปดูไม่ได้จริงๆก็ดู

ไปดูแล้วก็แบ่งกันดูแล้วก็เอาข้อมูลมานะครับว่า

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเราแต่เราไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

ไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา

มีให้เห็นบ้างขึ้น

มาได้นะครับ แล้วก็
จะมีผู้เล่นจากธรร

ไม่มีพวกมันเกี่ยวกับพวกเรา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

ก็จะมีรายชื่อของบรรณัฐมีวีรศักดิ์แล้วก็มีสรศักดิ์มา
ซึ่งตอนนี้หลุดโผล่ถูกไหมฮะ
เขาบอกว่าก็จากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีมีคนพูดเนี่ย
เขาก็จะตอบให้ว่านะครับสามคนเนี้ยนะครับเขาเนี่ยนะฮะไม่มีโอกาสนะครับได้เล่นเลยนะครับ
ในในสโมสรของเขาเขาก็เลยเรียกมาไม่ได้
เขาบอกเขาก็วิเคราะห์แล้วอย่างละเอียดถี่ถ้วนว่าตอนนี้ทีมต้องการอะไร
ซึ่งถ้าเกิดมีคนแย้งมาอีกอ้าวแล้วรณชัยล่ะเรียกมาทำไมนะ
เขาก็บอกว่ารณชัยเนี่ยนะครับอาจจะเล่นนะครับให้กับสโมสรได้น้อยก็จริง
นะครับแต่ว่าตอนเล่นอินเตอร์คอนเนี่ยเขาเล่นดีแล้วบวกอีกอย่างหนึ่งคือ
ธนโชติบาดเจ็บรณชัยก็เลยได้เข้ามาติดในโผเขาก็เลย เรียกมา อืม
นั่นคือเหตุผลนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยการวิเคราะห์ของเขาเนี่ย
เขาก็วิเคราะห์อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เลือกมานะครับในสิ่งที่เขาต้องการ
แล้วก็ในทิศทางที่ทีมต้องการที่จะไป ช่วงท้ายนะครับก็คงต้อง
ให้พูดถึงสองรายการสำคัญนะครับ Thailand ไฟว์ แล้วก็ชิงแชมป์อาเซียนแน่นอน
อยากให้ปูปิสนะครับพูดถึงสองรายการสำคัญนี้อยากให้แฟน
ติดตามนะครับ step by step ของของทีมชาติไทยหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ

เราเพิ่มเราอยากให้โอกาสให้ของทิศทางเจอกัน
ทุกทัวร์นาเมนต์ที่ไทยเล่น

กลับมาเป็นพลังในวิทยาลัยศาสตรี

ฉันไม่แน่ใจว่ามีประสบความสุขที่ดีในวิทยาลัยศาสตรี
และเรามีการทำงานที่ดี
ให้มีความสุขที่มีความสุขที่มีความสุขที่มี

หรือว่าเรื่องการตอบสนองมากกว่าของผู้เล่นนะครับเพราะว่าเขาอยากจะให้โอกาส
ผู้เล่นทั้ง สิบเก้า คนนี้โชว์ศักยภาพ นับแสดงศักยภาพให้เขามากที่สุด
ให้เขาได้เห็นว่า นักกีฬาเนี่ยทั้งสิบเก้าคนนี้
มีอะไรที่จะสามารถให้กับทีมชาติได้บ้าง สามารถเป็นกำลังหลักในอนาคตได้หรือไม่นะครับ
สองรายการนี้คือเป็นรายการที่จะพิสูจน์ว่าจะมีใครนะครับที่จะสามารถนะครับ
ติดทีมชาติ ในอนาคตต่อไปได้ไหมเพราะว่าเขาบอกว่า
When the finish the last game, the fans go pride home, pride of the team, pride in the way that they fight, pride in the way that they give his maximum. This is the most important for me. We need to recover that. Last year I missed that a little bit. สองรายการนี้เขาอยากที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยมีความ
ผู้เล่นนะครับ สู้เต็มที่สุดกำลังทุ่มเทนะครับที่สุด
แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ แล้วก็อิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านไป These nineteen guys have the chance to show that they really want to.

มีโอกาสนะครับที่จะสามารถแสดงศักยภาพว่า
เขาสามารถติดทีมชาติแล้วก็เล่นทีมชาติได้นะครับ

แล้วก็เราได้เห็นมุมมองของนางปูปิส
แล้วก็สิ่งที่คุณเดฟสื่อสารให้ให้เราได้ทราบกัน
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากดูตั้งแต่เห็นรายชื่อทีมชาตินะครับ

แต่ว่ารายละเอียดที่ปูปิสเลือกมาบอกไปแล้ว
แล้วก็สิ่งที่ปูปิสมองไปข้างหน้าก็บอกไปแล้ว
ดังนั้นสิ่งที่ปูปิสอยากให้โฟกัสก็คือ
การทำยังไงก็ได้ให้สิบเก้าคนนี้สร้างความสุขให้กับคนไทย
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งสองท่านนะครับ
ปูปิสแล้วก็คุณเดฟมากนะครับที่มาร่วมรายการ
แล้วก็ได้ร่วมเปิดโอกาสให้เราได้พูดคุยในวันนี้
ก่อนที่จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติ
ในวันแรกณที่เราวันที่เราบันทึกเทปกันนะครับ

คุณครับขอบคุณครับและช่วงหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันนะครับ

เฉพาะ บรรยากาศที่ค่อนข้างจะเละเทะมาก
ที่โกดังสเตดียมเละแค่ไหน